การที่ใครเห็นก็ต้องตกอกตกใจ
เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
กู้ภัยกำลังจะเข็นเตียงของคนไข้ผู้ป่วยเคลื่อนย้ายออกไป
เนี่ยฮะภาพที่เห็นจู่รถกู้ภัยมันบึ้มขึ้นมา

คนในรถหวิดจะถูกครอกตาย
มันจะมีจังหวะที่มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้า อุ้มเด็กลงมาแล้วไฟกำลังไหม้อยู่ครับ ค่ะ
รอดตายอย่างหุดหวิดดูภาพนี้นะเนี่ยอันนี้เข็นไปแล้วยังไม่เกิดเนี่ยฮะ
ปึ้มเลย ควันดำขโมงโฉงเฉงเจ้าหน้าที่เอ่ยคนไข้เอ่ยต้องวิ่งกันไปครับ
แล้วไฟไหม้ทันทีเลยนะฮะอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่ามันเป็นกล้องที่จับในส่วนของด้านหน้ารถเห็นไหมเนี่ยนี่นี่
นี่ฮะอุ้มเด็กลงมาแล้วไฟตามหลังออกมาเลยครับ โอ้โหเหตุการณ์นี้คนแตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาลครับ
เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีนะกล้องวงจรปิดจับได้พอดิบพอดีครับ
สุดท้ายทุกคนรอดนะนี่เกือบถูกไฟคลอกนะฮะทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ที่บริเวณหน้าอาคาร ผู้ป่วยแล้วก็ศูนย์โรคหัวใจของโรงพยาบาล
เจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
รถตู้คันนี้เป็นของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัย
หลังเกิดเหตุก็ต้องระดมเข้าไปฉีดน้ำระงับเพลิง
ก็สักประมาณยี่สิบนาทีเพลิงก็สงบนะฮะ
ตรวจสอบความเสียหายพบว่าอุปกรณ์กู้ภัยในรถเสียหายทั้งหมดเลย
ฝ้าเพดานของอาคารของโรงพยาบาลก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วย
นะมีกลุ่มควันเข้าไปในอาคารของโรงพยาบาลด้วย
แต่ว่าเคราะห์ดีอย่างที่ผมบอกไปว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิต
ไปคุยกับคนขับรถตู้ซึ่งแน่นอนว่าต้องอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายชาคริสเป้ามงคลอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณชาคริสในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
มีแผลถูกไฟไหม้นะคะที่ใบหน้าด้านหนึ่งค่ะซีกหนึ่ง
เล่าว่าช่วงเวลานั้นช่วงที่เกิดเหตุขับรถมารอรับผู้ป่วย
เพื่อจะกลับไปส่งที่บ้านก่อนเกิดเหตุเปิดวาวถังออกซิเจนในรถเอาไว้
เพื่อเตรียมจะเอาผู้ป่วยขึ้นรถแล้วก็จะได้ใส่ออกซิเจนเลย
ช่วงที่เปิดได้ยินเสียงดังฟู้ฟู้ฟู้ออกมา
เริ่มสงสัยแล้วเอกใจแล้วเอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่าเอ๊ะไม่น่าเป็นอะไร
เพราะว่าไปเปลี่ยนถังออกซิเจนมาใหม่มันอาจจะเป็นของใหม่หรือเปล่า
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกแต่ช่วงนั้นกำลังทำงานไงค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยมาที่ด้านหลังรถเห็นไหมคะ
ตอนเริ่มต้นคลิปกำลังจะพาขึ้นรถเลยนะจู่ค่ะ
ตู้มดังขึ้นมาเลยและสิ่งที่ตามมาคือเปลวไฟค่ะพลึบขึ้นมาทันที
ส่วนผู้ชายที่อุ้มเด็กวิ่งลงมาจากหน้ารถนะคะ
เป็นลูกชายอายุสิบเจ็ดปีที่นั่งมาด้วย
กับลูกของน้องสาวอายุหนึ่งขวบกับอีกเจ็ดเดือนเท่านั้นเองค่ะ
แต่โชคดีที่ลูกชายได้ยินเสียงระเบิดคือ ตั้งสติดีมาก
ได้ยินเสียงระเบิดตู้มเท่านั้นแหละ
รีบอุ้มน้องแล้วก็กระโดดลงมาจากรถเลยก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ใช่ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นคาดว่าสายออกซิเจนที่ไปติดตั้งมาใหม่เนี่ยถังใหม่เนี่ย
เกิดรอยรั่วทำให้ออกซิเจนในถังมาถูกประกายไฟ
จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
อุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับรถกู้ชีพกู้ภัยต่างบางทีอาจจะใช้ทุกวัน

เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ